หลายคนรู้จักเพราะเป็นเน็ตไอดอลดัง
คราวนี้ก็ไปอุดหนุนกลับที่จังหวัดลบบุรี
แทนที่จะขอโทษแต่กลับมีการพูดผ่านไมค์
นาราบอกว่าแบบนี้ทำให้ฉันอับอายหรือเปล่า
จงใจทำให้ฉันอับอายหรือเปล่า ที่มากินน่ะ แต่พี่มาวีนเมื่อกี้เนี่ยไง จะให้หนูเปิดคลิปมาแล้ววีนนะคะ อ่าอ่าทางทางทางทางเราก็คือ อันนี้คือต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน
นะครับที่ช่วยออกความคิดเห็นนะครับ จะด้วยแล้วแต่ อ่า ก็ น้องๆครับฟังไว้ด้วยนะครับ

เราเป็นบริการนะครับรบกวนดูแลลูกค้าทุกท่านให้ดีที่สุดนะครับ

เราจะปิดมากี่ปีก็ไม่สำคัญนะครับ แต่เราก็ควรบริการลูกค้าให้ดีนะครับ
และน้องๆก็รับฟังไว้ด้วยว่า
ขอให้ไปขอโทษพี่เขาด้วยนะครับ
แล้วก็ปรับปรุงตัวนะครับแล้วก็แก้ไขกันไป
ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ให้น้องไปขอโทษพี่ด้วยแล้วกัน
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
ผิดพลาดประการใดสกาล่าขอโทษครับ
ก็ดูเป็นการขอโทษธรรมดานี่คะเหมือนกับว่า
เขาก็ประกาศให้ลูกน้องทุกคนได้รู้ทั่วถึงว่า
เราทำงานบริการดูแลลูกค้าให้ดีด้วย
คือถ้าฟังแล้วคิดแบบคุณรัชพรก็โอเค
แต่คุณนาราเธอไม่ได้คิดแบบนั้น
ไม่เห็นต้องมาพูดออกไมค์เลยให้คนทุกสายตาในร้านเขาหันมามองฉัน
ประมาณนี้ก็กลายเป็นดราม่าสิครับ
โพสต์ตำหนิการให้บริการของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดลบบุรีครับหลังจากที่เข้าไปนั่งดื่มกิน
แล้วเพราะว่าพนักงานบริการช้านะครับ
คือมีการวีนกันเกิดขึ้นว่างั้นเถอะ
สุดท้ายเจ้าของร้านไปคว้าไมค์บนเวทีเลยแล้ว
รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ จงใจทำให้ฉันอับอายหรือเปล่า

เพราะว่าคุณนารานะครับโพสต์บอกว่าเด็กเสิร์ฟที่นี่ไม่ผ่านนะคะ
ขอจานช้อนกินข้าวไม่ได้ไม่สนใจอะไรเลย
ทิปก็ให้อาหารก็สั่งเยอะบริการแย่มาก
แล้วเธอก็แท็กชื่อร้าน
หวังจะให้ปรับปรุงการให้บริการก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้น
นิวัตรประทุมถิ่นสรุปใจความได้ว่า
ต้องลุกขึ้นมาพูดเพราะได้รับบริการที่ไม่ดีจริงถึงสองรอบ
รอบแรกสั่งเครื่องดื่มสีสีสั่งไปสองรอบก็ไม่ได้
จากนั้นเธอให้ทิปเด็กเสิร์ฟสองครั้งรวมห้าร้อยบาท
เป็นกำลังใจแล้วก็เอ่ยปากขอจานกินข้าว
เพราะสั่งอาหารมาเยอะมากขอไปสามรอบไม่ได้
รอบที่สี่ได้จานได้ช้อนไม่ได้ซ่อม
เรียกเด็กที่เดินผ่านก็ไม่ได้ยินทั้งที่ร้านมันก็ไม่ใหญ่อะไร
ทนไม่ไหวไปพูดกับเจ้าของร้าน
ทางนั้นบอกว่าเดี๋ยวให้เด็กมาขอโทษแต่ก็ไม่มีใครมา
จนคนที่นั่งกินในร้านนะฮะคุณนาราบอกว่า
ใส่เสื้อสีน้ำตาลตะโกนบอกว่าคนเราผิดพลาดกันได้เว้ย
คล้ายจะต่อว่าว่าเธอแบบเรื่องเยอะเปล่าอะไรประมาณนี้ไง
นี่แหละฮะ ใช่ มันมีเหตุการณ์นี้มาก่อน
เธอบอกตอนนั้นขึ้นขึ้นเลยนะฮะ
ลุกขึ้นไปพูดบอกว่าพี่คะหนูเจอแบบนี้มาสองรอบ
กับการบริการไม่ดีแทนที่เจ้าของร้านจะมาขอโทษ
กลับขึ้นไปบนเวทีและพูดตามในคลิป
เธอบอกว่าเหมือนจงใจให้เธออับอายน่ะ
คุณนาราทิ้งท้ายว่าที่ตั้งใจไปกินร้านนี้
เพราะเจ้าของร้านเคยไปอุดหนุนเครปร้านเธอ
ส่วนเรื่องเด็กเสิร์ฟเนี่ยร้านนี้เธอบอกมีเด็กเสิร์ฟเป็นสิบอะนะ
ถ้าเจ้าของร้านจะแก้ปัญหาให้เรื่องคงจบไปแล้ว
ไม่ต้องพูดออกไมค์หักหน้าเธอก็ได้
ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับ
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าถึงขั้นขึ้นเวทีแบบนี้
คนมองนาราเป็นตาเดียวกันหมดนะฮะ
ก็รู้สึกเหมือนคุณนาราคนนี้ที่เม้นบอกว่า

เจ้าของร้านเจ้าของร้านดังกล่าวนะครับโพสต์คลิปชี้แจงบ้าง
เพราะว่าทัวร์ไปลงไปกระหน่ำเม้นต์กันเพียบเลยนะฮะ
ในเพจของร้านก็เรียกร้องให้ออกมาขอโทษ
บางส่วนบอกการขึ้นไปพูดบนเวทีถือเป็นการหักหน้านะ
ปรากฏว่าน่าจะเป็นเพื่อนเจ้าของร้านหรือเปล่า
นะเจ้าของร้านก็เลยเอาคลิปนี้พร้อมภาพจากกล้องวงจรปิด
มาเปิดเทียบเวลาเพื่อชี้แจงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามที่
เน็ตไอดอลคนดังนั้นไลฟ์ไปฮะคุณผู้ชมลองดูหน่อย
เอาจานมาให้พี่หน่อย คนแรกก็ไม่ได้
ผ่านไปห้านาที เพื่อนบอกอุ้ยแม่ยังไม่ได้จานเลย
น้องจ้าเอาจานให้เพื่อนพี่หน่อย ก็ยังไม่ได้
จนรอบสามน้องจ้าเอาจานมาให้พี่หน่อย ก็ยังไม่ได้
แล้วก็เฮ้ยมันมันไม่ใช่แล้ว จนรอบสี่แบบน้องเอาจานไหมพี่ เอ่อ
นี่นะครับนี่คือโต๊ะของคุณนารานะครับ
คือมีเพื่อนๆมานั่งอยู่ก่อนแล้ว คุณนารายังไม่ได้มานะครับ
ได้เครื่องดื่มได้น้ำได้อะไรครบหมดแล้ว
และนี่นะครับ คุณนาราได้เดินเข้ามาตอนห้าทุ่มสิบห้านี่ครับ

ระหว่างนั้นระหว่าง เวลาผ่านไปไม่กี่นาที
ก็มีน้องเอาจานช้อนมาให้ครับตอนห้าทุ่มสิบหกนะครับ
น้องเอาจานช้อนมาให้นะครับ

เพราะคุณนาราเข้ามาตอนห้าทุ่มสิบห้านะครับ
ตอนนี้ห้าทุ่มสิบเจ็ด ทานอาหารแล้ว
นี่ครับ เครื่องดื่ม แก้วเครื่องดื่มครับ
มีน้องพนักงานดูแลอยู่ตลอดครับ
จะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่คุณดาราเข้ามา
ตอนห้าทุ่มสิบห้านาทีจนถึงห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที
เป็นช่วงเวลาที่ห่างกันอ่า
เพียง ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ
คุณดาราได้เครื่องดื่มได้แก้วได้จานได้ชาม
ครบหมดแล้วได้ทานอาหารกันกันแล้ว

คอมเมนต์
ข้อความโอ้เข้าใจบอกว่าเข้าใจ

ตั้งข้อสังเกตว่าทางร้านไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด

ก็โกรธแล้ว อันนี้คือเป็นฝั่งที่เป็นมุมประมาณมุมของลูกค้านะ ส่วนคุณนาราล่ะเมื่อคืนนี้นะครับมีการไลฟ์ชี้แจงเหมือนกัน อืม
ระบุว่าไม่อยากได้คำขอโทษเพราะเจ้าของร้านคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก
ซึ่งเธอก็เคารพตามนั้นแต่การที่เอาคลิปตัดต่อมาเปิด
มันทำให้เรื่องนี้ไม่ชัดเจนเรียกร้องให้เอาคลิปเต็มๆมาเปิดสิจ๊ะนาราบอก

นาราฝากถึงพี่โอเลยนะคะแต่การที่พี่โอไม่ออกมาขอโทษหรืออะไรก็ตาม
เนี่ยนะรู้สึกว่าไม่เป็นไรเลยเพราะว่าถ้าคนเรามีจิตสำนึกรู้ว่า
รู้ว่าอะไรผิดเราถูกอะ เขาจะทำในสิ่งนั้น
แสดงว่าพี่โอ๊คคิดว่าตัวเองไม่ผิด พี่โอ๊คก็เลยแบบไม่ได้ขอโทษ
พี่โอคิดว่าทางร้านไม่ผิดพี่โอก็เลยไม่ขอโทษ
โอเคนารายินดีต้อนยินดีรับได้เลย แต่ว่าการที่พี่โอลงคลิปอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นที่ว่า มันไม่ชัดเจน
พอในเรื่องตอนที่นาราให้ติ๊บพี่โอก็โนราโอนให้เด็ก
นาราโอนให้น้องเขาสองร้อย
ตอนที่นารายื่นให้น้องคนนั้นที่เสิร์ฟไข่ตุ๋นเนาะ
ส่วนตัวดาราได้จานแต่ตัวน้องข้างหลังเนี่ย
น้องเมย์ไม่ได้ตันกี่รอบลูกเราเรียกพนักงานกี่รอบ

เราเรียกสี่รอบแล้วตอนที่เราตะโกนเราขวักมือเรียกพี่โอก็ไม่เอาลงมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยนาราขอไฟคลิปเต็ม
ตั้งแต่ที่พี่ขึ้นไปข้างบนเริ่มแรกบอกคำว่า
นาราตบมือให้นาราตบมือให้ลาสกาล่าหน่อย

เพราะหนูเชื่อว่าพี่โอคงไม่ได้ใช้กำลัง

เราก็คงเอาเหตุผลซึ่งกันและกันมาพูดต่อหน้าเลย
ถ้าฟังนาราพูดแบบนี้แสดงว่ามีคลิปที่เราไม่ได้ดู
คลิปเรียกแขกที่บอกตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย
อันนี้เลยทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกแบบประจาน

ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานาราเขาโพสต์ภาพแชท

วันนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งเคลียร์ไปเนี่ย สองสามชั่วโมงที่แล้วเนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ย
นาราก็บอกว่าตอบรับคำเชิญ

หลังจากนัดเคลียร์กันเมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
ทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันสิบสองนาที
ยอมรับว่ามีอารมณ์โมโหทั้งคู่

กระทั่งได้มาทบทวนว่าตัวเองก็ผิด
มีการขอโทษซึ่งกันและกันไปแล้วครับ
คุณผู้ชมดูหน่อยฮะจะได้จบดราม่าได้
ถ้าถ้าพูดแล้วแบบเปิดใจตรงนะหนูคิดว่าตัวพี่คิดว่าตัวเองถูกตัวหนูก็คิดว่าตัวเองถูกเหมือนกัน แล้วตอนที่หลายๆคนที่อาจจะได้อาจได้ฟังคำอธิบายมากขึ้นมันก็เลยทำให้พี่เข้าใจว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้เรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายความโมโหอะมันก็โมโหทั้งคู่ก็เลย มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดครับ ขึ้น
นาราก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่วันนี้
พี่ได้มาคุยแล้วก็ได้มาขอโทษหนู
แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่หลายคนที่เขายังได้มาบอก

ถ้าไม่มีพวกคนที่มาทัวร์ลงอย่างนี้ก็คงไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น

บอกว่าเขาก็คงรู้สึกผิดแล้วก็อยากให้
คุณผู้ชมถามมาเยอะมีคำถามจากทางบ้านค่ะพี่เบิร์ต

อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรงคลิปล่าสุดที่เราเอามาให้ดูเนี่ยแหละค่ะว่าครับ

ขอให้ต่างกลับไปทบทวนแล้วมานั่งคุยกันดีแบบนี้
แล้วเคลียร์ด้วยความเข้าใจเธอเข้าใจเรื่องนี้ยังไงฉันเข้าใจเรื่องนี้ยังไง
แล้วคุยกันดีแล้วจบดี
ต่างคนต่างกลับไปทบทวนว่ามันคืออารมณ์มันคือเหตุผลหรือคืออะไร
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้น้อยครั้งที่จะจบแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่ด่าสาดกันจนถึงขั้นแจ้งความก็คือเอามีดไปฟันเอากระสุนไปสาดกัน
แล้วสุดท้ายมันมีความสูญเสียเลยอยากเอาคลิปนี้มาให้ดูว่า
เออจริงแล้วเนี่ยเราลองถอยกันคนละก้าวเนาะเราไปย้อนดูซิว่า

ตอนนั้นเป็นยังไงความรู้สึกเราอารมณ์เป็นยังไง แล้วมาเปิดใจคุยกันแบบนี้ อืม